ทางด้านของโรงพยาบาลตำรวจได้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
กิจกรรมตรวจสุขภาพฟรีให้กับประชาชนใน ยี่สิบห้า กิจกรรม
เช่นการตรวจให้ความรู้เรื่องของผื่นผิวหนัง
การบริการตรวจหาน้ำตาลในเลือด
ให้ความรู้เกี่ยวกับการปั่นจักรยานโดยกลุ่มเวท
กลุ่มงานเวชศาสตร์ฟื้นฟูและศูนย์ออกกำลังกาย
โรงพยาบาลตำรวจการตรวจนะครับ
แล้วก็มีการตรวจการให้ความรู้ด้านออโชปิดิกส์
แล้วก็การตรวจกระดูกพุนด้วย
บริการด้านเลือดนะครับรวมไปถึงได้มีการจัดเสวนา
หัวข้อมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวันหนัก
ให้กับผู้ที่สนใจครับได้รับประโยชน์

คุณอันหาที่สุดไม่ได้ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทย
โดยประชาชนหรือผู้มีความสนใจสามารถไปร่วมบริการได้ที่ชั้นแปด
เป็นชั้นสองครับของอาคารมหา ภูมิพลราชานุสร
แปดสิบแปดพันศาโรงพยาบาลตำรวจครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบพฤษภาคมนี้ นอกจากกิจกรรมให้ความรู้และตรวจสุขภาพแล้วนะครับ
ทางโรงพยาบาลยังมีการทำสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ในโอกาสมหามงคลพระราชวิธีบรมราชาพิเศษครับทั้งการทำความสะอาดวัดใกล้เคียงกับโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็ยกเว้นค่าฉีดยาศพสำหรับศพผู้ยากไร้ด้วยนะครับ